ไปดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะครับเรื่องของร่างทรง
เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมร่างทรงพญานาคอย่างที่ผมโปรยเอาไว้
ไปดูร่างทรงเจ้าพ่อเสือกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมเห็นท่าทางของผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ชาวบ้านบอกเลยว่ากำลังประทับร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
เมื่อเธออยู่ในร่างทรงเจ้าพ่อเสือแล้วนะครับ
ยังหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบนับสิบมวล
จากนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะเสียงดังคล้ายกับเสียงผู้ชายด้วยนะฮะ
ที่มาของการประทับร่างทรงนี้นะครับ
มาจากการจัดพิธีไหว้เจ้าพ่อเสือประจำปี
ที่สารเจ้าพ่อเสืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง
หลังจากทำพิธีไหว้เจ้าพ่อแล้วนะครับ
ดาร้านค้าต่างในชุมชนก็ตั้งโต๊ะรับเจ้าพ่อ

ทีมข่าวจึงตามไปดูที่ร้านค้าแห่งหนึ่งครับ
ซึ่งเจ้าของร้านนี้นะครับเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
ปรากฏว่าหญิงเจ้าของร้านนะครับก็ได้ประทับร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
ทั้งยังให้คณะสิงโตเข้าคารวะเจ้าพ่ออีกด้วย

จะมาประทับร่างทรงนะครับปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
หากใครมาขอพรก็มักจะประสบความสำเร็จ
ทั้งหน้าที่การงานและการค้า
รวมไปถึงโชคลาภก็จะสมหวังด้วย
ซึ่งโชคลาภที่ว่านี้นะครับก็มาจากการส่องเลขเด็ดปลายประทัดครับ
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อซึ่งงวดนี้จะมีเลขอะไรบ้าง

ต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่วัดเขาพระทอง
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ที่นี่เขาก็มีความเชื่อเรื่องร่างทรงเหมือนกัน
คุณดูนะกล้องวงจรปิดของวัดจับภาพได้แบบนี้นะคะ
ค่อยไล่กันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ล่าสุดสามารถบันทึกภาพไว้ได้
ช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

ผู้หญิงเสื้อแดงคนนั้นนะ ที่สวมเสื้อสีแดงอะค่ะครับ
เขาทำท่าลักษณะคล้ายกับมีอาการคือ
เลื้อยแล้วก็ร่ายรำเหมือนพญานาค
เขาว่าแบบนั้นนะร่ายรำไปร่ายรำมาแบบนั้น
อยู่สักประมาณสี่ห้านาทีค่ะ
พอทีมข่าวไปสอบถามกับพระมหาอารยัน
อนันโทเจ้าอาวาสของวัดเนี่ย
ก็ทราบว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาว
ชิลีนีจันดีอายุสามสิบเจ็ดปี
อ้างว่ามีพญานาคมาประทับร่าง
เชื่อว่าพญานาคเป็นพญานาคมุจจุลินนาคาราช
แล้วก็เคยมีอาการในลักษณะนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งทางเจ้าอาวาสได้มีการพูดคุยกับนางสาวชิลินี
จนทราบว่าเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเธอฝันว่า
มีพญานาคเนี่ยที่สิงสถิตอยู่ภายในวัดเนี่ย
ต้องการให้ช่วยทำบายสีถวายหลวงพ่อองค์ใหญ่
เป็นการเสริมบารมีกระทั่งวันรุ่งขึ้น
คือเมื่อวานนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
เธอก็เลยไปนั่งทำบายสีอยู่หน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่
แล้วจู่องค์พญานาคก็ประทับร่างเธออีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นคลิปนี้ล่าสุดให้เราได้ดูค่ะ
ก่อนอันนี้ก็มีมาแล้วนะสำหรับเธอคนนี้นะคะ
นี่มีคนอินบล็อกมาถามมาถามเราสามคน
งวดนี้ชอบเลขอะไรคะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่ายังมีให้ดูกันต่อเผื่อคุณผู้ชมจะส่องเห็นเองละกัน
พาไปดูขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ที่เขาว่ามันมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาหน่อยละกันนะ
เผื่อคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนที่เราเห็นเนี่ยแหละฮะ
ช่วงเวลาโพเพแบบนี้ใกล้ค่ำนะฮะเมื่อวาน
ก็มีกลุ่มชาวบ้านใจรักเรื่องของการดูตัวเลขอะเนอะ
เรื่องการประเมินความเป็นไปได้การเสี่ยงโชคต่างนะชักชวนกันไป
ที่บริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวงนะฮะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ไปขอพรจากรูปปั้นสองพญานาคาราช

เป็นพ่อปู่แก้วเกษานาคาราชกับแม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงาม
นะที่ผ่านมามีคนดวงดีไปส่องไปดูกันแล้วโชคดีกันเยอะแยะมากมาย
นะฮะชาวบ้านเขาบอกว่าส่องแล้วส่องอีก
น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์มันก็มีเลขต่างเกิดขึ้นมากมาย
คุณผู้ชมเราอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกัน
แต่อยากให้คุณผู้ชมไปฟังว่าชาวบ้านที่เขาไปส่องเขาเห็นอะไร

กับแปดก็ตัวเดียวกันนะคะ ที่มันลอยเย็บ ฟังเนี่ยสามห้าลอยอยู่ สามห้าหรือ

แต่บางตัวผมก็ไม่เห็นเหมือนเขาอะเนอะเนี่ย

มีการบวงสวงพญานาคที่หนองบัวพระเจ้าหลวงเนี่ย

ปู่จาผางพาติ๊บนะฮะในวันที่สามสิบตุลาคมไปถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ก็จะมีช่วงของเทศกาลลอยกระทงด้วยนะฮะ
กลุ่มนักเสี่ยงโชคเองก็ถือโอกาสนี้ไปส่องหาเลขเด็ดกันนะฮะ
บางคนก็ได้ไปก็เดี๋ยวไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกัน
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะแล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะครับ อืม ครับ